หอมสดชื่นต้อนรับวันนี้วันแรกของการกินเจ
วันนี้เขาเริ่มล้างท้องกัน
ก็เลยผัดหมี่ให้หอมชื่นใจกันหน่อย

เดี๋ยวเอาไปเผื่อให้กับทั้งสามท่านด้วย ดีครับ
วันนี้หลายคนก็จะเริ่มงดทานพวกเนื้อสัตว์ต่าง
อย่างนี้เขาก็ไม่ให้เพราะว่าเพลงเนี่ยมีเนื้อ เข้าปากเนี่ยไม่ได้
อันนั้นเนื้อ เพลงค่ะแต่เขาให้งดแค่เนื้อ สัตว์ ครับโอ้ย

วันนี้ต้องใครที่จะเริ่มกินเจ
ก็คงจะต้องรีบหาวัตถุดิบต่าง

เพราะว่าหลังจากนี้ราคาก็จะเริ่มแพงแล้ว
นะครับพวกผักต่างเนี่ยก็ต้องดูแลดีหน่อย
เพราะว่าในระยะนี้ฝนบางที่ตกหนักบางที่ฝนแรง
ก็อาจจะเป็นเรื่องโลกต่างที่จะมีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ยังไงก็ดูแลรักษาความสะอาดด้วย
สำหรับใครที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจ

ช่วงนี้อากาศชื้นการเป็นเชื้อราต่าง
มีโอกาสเกิดได้ง่ายกว่าปกติด้วย
เมื่อคืนนี้ถ้าหากใครได้ออกไปฟังเสียงฝนตก
จะมีลักษณะของเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเกิดขึ้นนะครับ
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

นะครับอย่างที่บอกไปสุดสัปดาห์เนี่ยที่ฟ้าผ่าไม่มี
เพราะว่าเป็นลักษณะของอากาศเย็นถอยกลับไป
แต่ว่าถ้าเกิดอากาศเย็นเข้ามาจะมีฟ้าผ่านำมา
แสดงว่าตอนนี้อากาศเย็นกำลังจะมาอีกระลอกหนึ่ง
มาเสริมกับระลอกเดิม เมื่อวานเนี่ยหัวค่ำได้ยินเสียงดังเลยฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า นี่แหละครับ
เป็นสัญญาณว่าอากาศเย็นมาอีกรอบนึงแล้วนะครับเป็นยังไง

มาแสดงให้เห็นกับเราได้ หลายวันหลายวันแล้ว
ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเมืองไทยของเราก็มีอากาศเย็นเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เริ่มแผ่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีการกระจายตัวอยู่ตอนนี้จะสังเกต
เริ่มมีฝนก่อตัวบริเวณประเทศจีนฝั่งตะวันออก

ก็จะพบว่าฝนตอนนี้อีสานมีตกบางพื้นที่เมื่อคืนนี้

เหนือครับเริ่มมีการปรากฏตัวของฝนอีกครั้งหนึ่ง
บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคนะครับ

ก็จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับทะเล
แล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ซึ่งเป็นฝั่งที่ได้รับกระแสลมจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
เป็นกระแสลมจากฤดูหนาวค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ
ดังนั้นบริเวณพื้นที่อ่าวไทยครับต้องระวังเป็นพิเศษ
เพราะว่าในระยะนี้ฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นสถานการณ์พายุกองเรยที่มีการเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่น
แต่ว่าพอพายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว

จึงกระจายฝนกลับมาตกเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งจะสังเกตว่านี่นะครับเป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นมรสุมตะวัน
ออกเฉียงเหนือหรือว่าเป็นลมหนาวนั่นเองนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีกระแสลมที่พัดเข้าสู่เมืองไทยของเราตอนนี้เริ่มมีการหมุนวนของกระแสลมแบบนี้
ซึ่งหมายความว่ากระแสลมที่พัดเข้าสู่บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันก็คือมรสุมฤดูฝน
เริ่มมีการหมุนวนออกแบบนี้แล้วนะครับก็เป็นสัญญาณว่าตอนนี้กระแสลมที่เปลี่ยนฤดูกาลของเรากำลังจะเริ่มทำงาน
กำลังมีการจัดระบบระเบียบลมเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการซึ่งคาดการณ์ว่าปกติแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวในสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้
ก็รอลุ้นกันไปนะครับว่าปีนี้จะหนาวเย็นแค่ไหนส่วนนี้ครับสีแดงคืออากาศร้อนนะครับอากาศร้อนชื้นก็จะเป็นตัวกันไม่ให้อากาศเย็นสีฟ้าๆเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวลงทะเล
จะสังเกตว่าตอนนี้สีฟ้าก็คือลมหนาวนะครับอีกระลอกหนึ่งกำลังจะค่อยแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกนะครับ
ของเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ของเรานะครับก็คือจีนฝั่งตะวันออกลงมาเวียดนามลงมาลาวลงมาไทยนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้หลังจากพื้นที่ไหนที่เจอฝนฟ้ากระนองแล้วฝนจะค่อยลดลงนะครับ
โดยในระยะนี้ฝนที่จะตกบ่อยๆเนี่ยนะครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ นะครับภาคกลางนะครับ ครับ
แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนยังตกต่อเนื่อง
ถ้าหากอีสานเนี่ยหนาวนะครับภาคใต้ฝนก็จะ เยอะเป็นพิเศษดังนั้นก็ต้อง
ดูแลรักษาสุขภาพนะครับจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่ก็ตรวจสอบสุขภาพตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับ